มีคลิปอุบัติเหตุมาเตือนเป็นอุทาหรณ์อีกแล้วคุณผู้ชม
ใครที่คิดว่าเหล็กหุ้มเนื้อไม่เป็นไรคุณต้องคิดสมัยนะ
เพราะว่าถ้าเกิดคุณเห็นเหตุการณ์ต่อไปนี้บอกเลยว่าหวาดเสียวมาก
จังชนแบบไม่มีอะไรกั้น ชนไม่รู้จะพูดยังไงประสานงานกันเลย
เต็มเลย ป๊าบเนี่ยโอ้โหไม่มีใครเบรกเลยค่ะคุณค่ะหวาดเสียวมากเลยอะ
กลางสี่แยกอะเนาะ เออมาด้วยความเร็วทั้งคู่

ล้อเลอะหลุดกระเด็นเลยเนี่ยคุณค่ะใจหายใจคว่ำเนอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกหนองกระถิ่นนะคะ
อยู่ที่อำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นภาพวินาทีที่มีรถกระบะพลิกอัพสองคัน
ขับมาด้วยความเร็วเลยแล้วมาชนประสานงากัน
กลางสี่แยกต่างฝ่ายต่างไม่ชะลอรถกันเลยค่ะ
สภาพก็อย่างที่เห็นพังยับทั้งสองคัน
ล้อหลุดกลิ้งไปตามทางอย่างที่เห็นในภาพแบบนี้
อยากฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะเวลาขับขี่ผ่านแยกต่าง
โดยเฉพาะแยกที่มันไม่มีสัญญาณไฟจราจร
เราเล่าบ่อยมากว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเนาะ
คุณควรจะต้องชะลอความเร็วลงมองซ้ายมองขวาให้ดี
ที่สำคัญมีสติค่ะอย่าประมาทนะคะ
รู้ว่ารีบแต่ว่ามองซ้ายมองขวาด้วยบริเวณแยกนี้
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยครั้งมาก
ที่เรามาย้ำเตือนกันเป็นประจำก็เพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ